ส่วนเนี่ยค่ะก็มีคนร้ายไปดักก่อเหตุช่วงดึกเนี่ยนะคะ

คนแถวนั้นบอกว่าซอยสุขาพิบาลห้าแยกสิบเก้าเนี่ยนะ
โอ้โหมันเปลี่ยวมากมันมืดค่ะ
ช่วงตีสี่ครึ่งที่ผ่านมาค่ะทางตำรวจสนบังเขนได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงถูกชิงทรัพย์
คือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นพนักงานสาวเชียร์เบียร์
เขาทำงานเสร็จกำลังจะกลับบ้าน
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้างค่ะ

หลังจากนั้นเอามีดเป็นมีดปลายแหลมเนี่ยนะคะจี้ขู่
ถามว่ามีเงินไหมผู้หญิงผู้เสียหายเขาก็เลยหยิบเงินในกระเป๋าไปให้สามร้อย
อาศัยจังหวะคนร้ายเผลอทีนี้วิ่งหนีแล้วก็แจ้งตำรวจนะคะ
ช่วงตีสี่ครึ่งตำรวจสนบังเขนได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนร้ายใช้มีดจี้ชิงทรัพย์ผู้หญิงคนนึงนะคะ
ปากซอยสุขภิบาลห้าซอยห้าแยกสิบเก้า
ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวสิริพันธ์เฉลยทิพย์อายุยี่สิบสองค่ะ
ก็จอดรถยืนรอให้การกับทางตำรวจอยู่ข้างทางนะคะ
รถจักรยานยนต์ของเธอก็ยังอยู่เธอเล่าให้ฟังว่า
เธอไปทำงานเป็นพนักงานเชียร์เบียร์นะคะอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถว
เกษตรเลิกงานก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในซอยรามอินทราสามสิบ
แล้วก็ใช้เส้นทางลัดนะคะก็เป็นสุขาพิบาลลัดไปเรื่อยนะคะ
ก็จะกลับบ้านซอยรามอินทาสิบเก้าคือแถวนั้นจะเป็นทางลัดไปได้หลายซอย
พอไปถึงช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคนร้ายเหมือนกับว่าขี่รถจักรยานยนต์
ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะคนร้ายประกบด้านข้าง
แล้วใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายล้มเลยอะค่ะ
ตัวเองก็เลยจอดหยุดอยู่ข้างทางคนร้ายก็จอดรถลงจากรถ
เอามีดปลายแหลมออกมาขู่ถามเธอว่ามีเงินไหมเธอก็ตกใจ
รีบกวาดเงินในกระเป๋าให้นะคะเธอมีอยู่สามร้อยเธอให้ไปหมดเลย
แล้วก็อาศัยจังหวะคนร้ายเผลอวิ่งหนีไปแจ้งตำรวจค่ะ
เขาก็บอกให้หนูจอดหนูก็เลยจอดแล้วเขาก็จอดเขาก็เลยลงจากรถมาแล้วถามหนูว่ามีตังค์ไหมหนูก็เลยควักให้เขาแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเอามีดออกมาแล้วถามแล้วเขาก็แบบว่า
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัวคนร้ายค่ะใช้เวลาสามสิบนาที
ล้อมตรวจค้นจนเจอคนร้ายด้วยคนร้ายชื่อว่านายชวลิตกุญชรโชธ
อายุยี่สิบสี่ปีไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าหลังอาคารนี้ค่ะ
คือจอดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไว้หน้าอาคารตัวเองนู่นหลบไปหลังอาคาร
มันเป็นป่านะคะไปหลบอยู่ในป่าแต่ก็ไม่รอดพ้นตำรวจจับได้
ก็เงินสดสามร้อยบาทของกลางยังอยู่ในมืออยู่เลย
ผู้เสียหายเห็นแล้วโอ้โหจำได้ชี้ตัวได้ชัดเจนว่าคนนี้แหละที่ก่อเหตุนะคะ
สุดท้ายผู้ต้องหาก็รับสารภาพจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
ก็บอกว่าออกจากบ้านพักแถวสายไหมทะเลาะกับแฟนสาว
ไปเปิดห้องพักที่แมนชั่นนี่แหละที่จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้หน้าตึกอะ
ก่อนเกิดเหตุเสพยาไอซ์ค่ะก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
เห็นผู้เสียหายกำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่คนเดียวก็เลยขี่ตาม อืม

พามา เห็นเขามาคนเดียวเหรอ
ค่าใช้จ่ายที่บ้านเยอะเหลือหลายหลายอย่าง แล้วทำไมต้องต้องถีบเขาด้วย
สามศูนย์ฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะซอยสุขาภิบาลห้าแยกสิบเก้า
ซอยแถวนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบอะค่ะ มีกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตอนดึกเนี่ยคือมันมืดมากจริง
ไม่ค่อยจะมีไฟอะค่ะใครที่ขับรถขี่รถจักรยานยนต์ในซอยเนี้ย
ช่วงดึกดึกอะมันเปลี่ยวมากแล้วมันก็น่ากลัวอืม
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปเมื่อคืนนะคะชาวบ้านแถวนี้บอกว่าเขาก็กลัวนะคะ
อย่างคนที่คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราไปคุยด้วยเขาบอกเลยว่าโอ้โห
ไม่ให้หลานสาวออกจากบ้านตอนดึกอีกแล้วมันน่ากลัวมาก
ก็อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถึงแม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิด
แต่อยากจะให้มีไฟด้วยค่ะมีแต่กล้องมันไม่พอติดไฟให้ด้วยได้ไหมนะคะ
ก็ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ถูกแจ้งหายเอาไว้ด้วยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าไปเอามาได้ยังไงนะคะรถจักรยานยนต์คันนี้
ก็นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน

ก็ดูแล้วมือเท้าก็ยังดี ใช่ไหมก็ยังหนุ่มยังแน่น
แทนที่จะทำมาหากินทำงานนะก็ไปดักปล้นดักจี้เขาเนี่ย
อ้างว่าเสพยามาเมาอืม